ต่อเนื่องกับเรื่องนี้นะครับติดตามกันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับเรื่องของการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
สอดคล้องกับเรื่องของคำถามพ่วง
ซึ่งก็ชัดเจนว่าคณะกรรมการร่างเอง
ก็ไม่ปรับแก้ให้สวสามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอกได้

แต่ว่าฟังภาษาข่าวแล้วเนี่ย
จับต้นชนปลายไม่ถูก

ก็คือว่าเดิมเนี่ย หลังจากรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง ผ่านประชามติแล้ว
ต่างคนต่างตีความกันครับ
สนชเนี่ยเขาตีความว่า เมื่อผ่านประชามติว่าให้นายก มาจากรัฐสภา
เขาก็ตีความว่าฉะนั้นคำว่ารัฐสภาก็คือสวเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาด้วย
เขาก็เลยตีความว่าสวควรจะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ร่วมโหวตเลือกนายกเสียตั้งแต่ตอนต้นเลย
ฝ่ายกรรมการร่าง ก็บอกว่าเอ้าก็รัฐธรรมนูล
ก็ผ่านประชามติมาเหมือนกันในหลักการที่ว่า
เมื่อจะเลือกนายก กันตอนแรกทีเดียวเนี่ย
สเสนอชื่อแล้วก็เลือกกันเองเอามาจาก รายชื่อที่แต่ละ
พักการเมืองเขาเอาไปโชว์ไว้นั่นแหละ จะเรียกว่าคนในหรือ
คนนอกก็ว่าไปเถอะเอาเป็นว่าคนในก็แล้วกัน เพราะพรรคการ
เมืองเสนอชื่อมา เว้นแต่ว่าโหวตกันเท่าไหร่ก็ไม่ลงตัว
เสียทีนึง หาเสียงข้างมากไม่ได้ ถึงค่อยไปบอกประธานรัฐสภา บอกว่า
ท่านครับพวกผมตกลงกันไม่ได้จนปัญญาแล้ว
ฉะนั้นก็ท่านเปิดโอกาสเปิดประชุมเอาสวมาร่วมโหวตด้วย
ก็แปลว่าสวโหวตได้ก๊อกสอง ก็เถียงกันสิครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเถียงกันเมื่อวานเนี่ยได้ข้อยุติ
ก็ที่เป็นข่าวเมื่อกี้ ข้อยุติที่ว่าอธิบายได้ง่าย
ที่จะเสนอชื่อ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
และสอสอเท่านั้น ที่จะโหวตเลือก นายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าตรงนี้ต้องวงเล็บนิดนึง
กรรมการร่างก็ให้เหตุผลดีอย่างที่คุณสามารถบอกเมื่อกี้
เพราะสอสอมาจากประชาชนเลือกมา
สวเนี่ยถูกแต่งตั้งมา
ฉะนั้นคนที่ประชาชนเลือกมาก็คือว่ามาทำหน้าที่แทนประชาชน
ตามหลักการประชาธิปไตย
เขาควรจะได้เป็นผู้เลือกบริหารผู้บริหาร

จะโดยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เถอะ
บล็อกกันไปบล็อกกันมาตกลงกันไม่ได้
นั่นแหละ จึงเข้าชื่อกันเกินครึ่งหนึ่ง
ไปร้องขอให้ประธานรัฐสภา
เปิดประชุมรัฐสภา
คำว่ารัฐสภาก็คือสสบวกกับสว
ครับ
แล้วก็ เสนอชื่อนายก
ตอนแรกนี่ก็ต้องเสนอชื่อนายก
คนในก่อนคือคนที่มาจากพักการเมือง

แต่ว่าถ้าเลือกกันไม่ได้
จึงเปิดโอกาสให้เสนอบุคคลภายนอก
พักการเมืองไม่ได้เอาชื่อไปใส่ไว้

แต่ว่าแน่ล่ะจะกระซิบให้ใครเสนอใครนั่นก็ได้อยู่แล้ว

จะกระซิบให้ใครเสนอใครที่เป็นคนนอก
ก็ได้อยู่แล้วในทางปฏิบัติ

แล้วก็จะได้นายกรัฐมนตรี
ก๊อกหลังเนี่ยเป็นคนนอกก็ได้
แต่คนนอกเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าสมมุติว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงยุบสภา
หรือถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องพ้นหน้าที่ไปเนี่ย
คนที่จะเลือกนายกเป็นมาเป็นนายกคนที่สอง

ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกกันใหม่
ก็ต้องเลือกจากบุคคลที่พักการเมืองเสนอชื่อ

ฉะนั้น นาทีทองครั้งเดียวเท่านั้นตอนแรก

พอเป็นหลักการอย่างนี้ออกมาเนี่ย
ทีนี้ก็เขาก็ต้องไปเขียนในรายละเอียด

ภาษาที่เขาจะเขียนเนี่ยที่จริงก็เป็นข่าวมาแล้ว

เขียนไปตามตามหลักการที่ว่านี้

ส่งไปให้สารรัฐมนูล
ว่าดูหน่อยสิครับ

สอดคล้องรองรับ กับ ผลพวงของประชามติไหม
อย่าลืมนะว่าผลพวงประชามติเนี่ย

แต่ตัวหลักของรัฐมนูลเอาสองอย่างนี้มาผสมกัน
แล้วเขียนออกมาเป็นรัฐมนูลอีก

ถ้าสารรัฐมนูลไม่เห็นชอบ
กรรมการร่างก็จะขอความเห็นเป็นข้อๆกันไป

เพื่อให้ผ่านสารรัฐธรรมนูล
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างที่โคศกแถลงเมื่อวาน
จากนี้ไปก็จะเขียนขึ้นมาใหม่
สอดคล้องกับหลักการอย่างที่ว่า

สวร่วมโหวตได้ในก๊อกสองเท่านั้น
ก๊อกแรกนี่สอสอว่ากันไปก่อน

ก็ได้รับคำชมเชยจากนักประชาธิปไตย

ก็ทำให้อาจารย์มีชัยและกรรมการร่าง

ในความหมายของคนที่เป็นนักประชาธิปไตย

ยังไงยังไงยังนึกถึงหลักการ
ว่าคนที่มาจากประชาชน

โอกาสที่จะได้นายกซะตั้งแต่ก๊อกแรกเนี่ย

ก็ต้องตอบโดยหลักการว่า

เพราะระบบการเลือกตั้ง

มันจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว

ใครได้สอสอเขตมาก

ในที่สุดภักดิ์ไทยรักไทยเคยทำมาแล้วครับ

มากกว่าครึ่งตั้งรัฐบาลพักเดียว

แต่ระบบเลือกตั้งใหม่จากนี้ไป
เขาไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นแล้ว

ว่ามีคนมาลงให้คุณเท่านี้
คุณควรจะได้สอสอเท่านี้

เอ้าสอสอเขตคุณมีไปตั้งเท่านี้แล้วเนี่ย

สอสอบัญชีรายชื่อที่จะตามมาเนี่ย

ไม่มีพักไหนใหญ่ที่จะชนะเด็ดขาด

พักการเมืองจะตั้งรัฐบาลได้

ถ้าสองพักใหญ่รวมกันก็ใครล่ะครับ

ถึงจะไม่ต้องไปพึ่งสว

แต่มันจะเกิดขึ้นได้ไหมล่ะครับ

ไม่มีศัตรูถาวรในทางการเมืองหรอก

อย่าเพิ่งไปอ่านใจคนการเมืองเขา

เพียงแต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย

มันก็เลยกลายเป็นศัตรูถาวร

ถ้าจะกลับมาจับมือกันใหม่
เลือกนายกรัฐมนตรี

โดยไม่ให้สวมาเกี่ยว

ว่าจากนี้ไปเราคอยดูว่า

จะว่ายังไงเพราะโดย

ต้องให้ศาลรัฐมนูลเป็นคนเคาะ
เป็นคนสุดท้ายครับคุณก้องคุณดาวครับ

จะจับมือกันหรือเปล่าในอนาคตนะครับ

การเมืองมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ครับ
ถ้าสมประโยชน์นะฮะขอบคุณครับ